มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะผมว่าเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่
เป็นข่าวใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรา
แต่ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบผู้หญิงคนนี้เจอเนี่ยเราจะทำยังไง
ผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บสาหัสจากการถูกซ้อมแล้วก็ถูกเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา
อยู่ที่อำเภอบ้านกล่ำจังหวัดสงขลาอายุประมาณสี่สิบห้าสิบปีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าตำรวจสพบ้านกล่ำไปดูแลคดีให้แล้ว
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหญิงคนนี้เกลียดเรื่องของยาเสพติดมาก
เพราะว่าสามีเธอต้องติดคุก ด้วยเรื่องของยาเสพติด ถูกต้อง
ครอบครัวก็ยากจนอยู่แล้วมีลูกมีหลานลูกมีครอบครัวแยกย้ายกันไปก็จริง
แต่ยังต้องช่วยดูแลหลานนะ คือฐานะยากจนอะ
ต้องเก็บของเก่าขายประทังชีวิตไปในช่วงเวลานี้
เพราะว่าสามีไปติดคุกเพราะเรื่องของยาเสพติด
แต่มีอยู่วันหนึ่ง เธอไปเห็นแก๊งค้ายาเสพติดแถวหมู่บ้าน แถวพื้นที่
เห็นว่ามันซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ตรงนี้
พอรับหลังมันไปเธอก็ไปเอายาเสพติดที่มันแอบมาซุกกันไว้เนี่ย
เห็นห้าคนนี้แก๊งนี้เป็นแก๊งค้ายาประจำหมู่บ้านเลยเป็นยาไอซ์
ค่ะเธอก็ไปเอามาแล้วเอาไปทิ้งน้ำละลายน้ำทิ้ง
โอ้โหพอแก๊งนี้มันรู้เนี่ยนะ
เพราะเธอเกลียดยาเสพติดมาก
ปรากฏว่าไอ้แก๊งนี้มันรู้ ว่าเธอมาเอายาเสพติดมันไปละลายน้ำทิ้ง
ก็เลยมาซ้อม ซ้อมแล้วก็เอาน้ำมันราด
ตามหน้าตามตัวโดยเฉพาะที่ใบหน้าเนี่ยนะคะเป็นแผลผู้พองจากรอยไฟไหม้

หัดใหญ่อยู่เลย โอ้โห เอาแล้วถ้าเราเป็นเป็นเราเราจะทำยังไง
แจ้งตำรวจแน่แต่ บางคนบอกว่าแจ้งแล้วก็ จับไป
มันก็ออกมาอีก แล้วก็มา รวมตัว รวมแก๊งกันอีกเออ หรือจับไม่ได้มั่ง
สามีตอนนี้ยังต้องติดคุกอยู่เพราะคดียาเสพติด

โอ้โหแล้วตอนนี้เธออยู่โรงพยาบาลนะ

มันจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่ามันจะกลับมาทำร้ายเธออีกหรือเปล่า

ถ้าฟังจากที่เธอพอให้การได้ณขณะนี้นะ
ตำรวจสพบ้านกล่ำเจ้าของคดีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกเล่าบอกว่าฉันเกลียดพวกค้ายา
มันทำให้ผัวฉันติดคุกต้องอยู่เลี้ยงหลานตามลำพัง
ฉันไปเห็นมันซ่อนยาไอซ์ ก็เลยขโมยมาละลายน้ำทิ้ง
มันจับได้ลากฉันไปซ้อมกลางถนน ที่หน้าโรงเรียนตอนดึก
คืนวันที่สามธันวาคมพวกมันเมายา
มันมาจับฉันลากไปซ้อมบังคับให้ชดใช้ค่ายา
ซ้อมสองคืนนะคืนที่สองเนี่ยมันมาซ้อมอีก
บังคับให้ชดใช้ค่ายา แล้วหัวหน้าแก๊งก็สั่งให้ลูกน้อง
ช่วยกันทำร้ายมันจับฉันราดน้ำมันใส่ตัว
แล้วลงมือจุดไฟเผาฉันเจ็บปวดทรมานมาก
จนมีคนมาช่วยนำส่งโรงพยาบาล โอ้โหและปัญหาก็คือ
ไอ้แก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้ค่ะบ้านอยู่ติดกับบ้านของคนเจ็บ
แล้วในพื้นที่ชุมชนหน้าโรงเรียนบ้านโคกเมา
ชาวบ้านโคกเมาบอกว่าโอ้โหตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่สีแดง
ครับยาเสพติดเพียบคนในพื้นที่เขารู้กันดี
ยาเสพติดระบาดในพื้นที่ตรงเนี้ยเยอะมาก โรงเรียนบ้านโคกเมาตะบนท่าช้าง
อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งธันวาคม
ต่อเนื่องถึงสามธันวาคมตามที่ผู้หญิงคนนี้บอกนะฮะ
ถ้าตามคดีที่เกิดขึ้นที่อยู่กับสพบ้านกล่ำเนี่ย
หญิงคนนี้อายุห้าสิบปีนะครับชื่อว่านางมาลัย
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะฮะอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังสาหัสนะครับเพราะว่าไฟไหม้เยอะมากนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ที่ที่เกิดเหตุบ้านโคกเมา ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นขนำนะฮะ
สภาพก็จะเก่าแบบนี้สร้างด้วยไม้มุงด้วยสังกษี
ขนำยังมีร่องรอยถูกไฟไหม้อยู่เลยฮะ ที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้า
อยู่ในสภาพรกรุงรัง เพราะว่าไม่มีใครอยู่
จุดไฟเผาตรงเนี้ย ชาวบ้านรอบรอบจุดเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะเขาไม่กล้าพูดฮะไม่กล้าพูดอะเหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง
ปฏิเสธกันหมดว่าไม่มีเหตุการณ์เผาไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
คงจะกลัวไอ้พวกนี้ค่ะแต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่เขาก็ยอมบอก
บอกว่าก็พอจะรู้เรื่องนี้อยู่ และยืนยันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
โดยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นช่วงตีสอง
ของคืนวันที่หนึ่งธันวาคมได้ยินเสียงคนทะเลาะกันในขนำ
แล้วก็มีไฟลุกไหม้เกิดขึ้น ก่อนจะเห็นนางมาลัยคนเจ็บ
วิ่งหนีตายลงมาจากขนำโดยที่วิ่งหนีตายเนี่ยนะวิ่งไปเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
นอนอยู่ท้ายรถกระบะของชาวบ้านคนหนึ่งจนนู่นแหละครับรุ่งเช้าหกโมงเช้า
เจ้าของบ้านเขาตื่นเขาออกมาถึงเห็นพบว่านางมาลัยยังนอนร้องคลวนคลาง
ด้วยความเจ็บปวดจากบาดแผลถูกไฟไหม้ทั้งตัวอยู่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้โห คือมันโหดจริงนะ โหดจน โหดเหี้ยมจริงค่ะ
จนชาวบ้านไม่กล้าพูดอะมีบางคนที่ยอมบอกกับเราอะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับทางตำรวจนะคะ
ร้อยตำรวจเอกสมชายแซ่จิ๋วรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางกล่ำเจ้าของคดี
ซึ่งก็บอกว่าคดีนี้ตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลหัดใหญ่ตอนแปดโมงเช้าของหนึ่งธันวาคมค่ะ
และตำรวจก็ไปดูคนเจ็บที่โรงพยาบาล
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังสอบปากคำไม่ได้นะคะ
เพราะว่ายังเจ็บหนักอยู่นะคะถึงแม้ว่าอาการจะปลอดภัยแล้ว
แต่ยังต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไป
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ
คนเป็นวัยรุ่นแถวนั้นแหละ

ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

สาเหตุก็ก็จะเรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องยาเสพติดแก๊งค้ายาเสพติดนี่แหละตำรวจบอกนะคะ
ต้นเราเราทราบคนผู้ก่อเหตุหรือยังครับ ก็น่าจะไม่เกินไม่เกินสี่อะ สี่ถึงห้าคน ไม่เกินสี่คน
จากรายงานของชุดสืบสวนนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นางมาลัยถูกซ้อม
ถูกบังคับให้ชดใช้ค่ายาที่เอาไปละลายน้ำทิ้ง
แล้วก็จุดไฟเผาจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ก็เพราะว่าไปเห็นแก๊งค้ายาเสพติดแก๊งนี้เอายาไอซ์
ซุกซ่อนไว้แถวบ้านเพื่อรอขายต่อ
ก็เลยเอายาไอซ์ที่มีน้ำหนักสามขีดไปละลายน้ำทิ้ง
พวกนี้มันก็โกรธแค้นนะครับมาซ้อมที่ขนำ
เพื่อจะให้ชดใช้ค่ายาไอซ์ที่ละลายทิ้งไป
แต่สุดท้ายแล้วก็ถึงขั้นจับราดน้ำมันจุดไฟเผาอย่างทรมานนะครับ
ต้องวิ่งหนีตายไปตามถนนจนไปถึงหน้าบ้านของชาวบ้าน
รุ่งเช้าชาวบ้านมาเจอถึงไปช่วยส่งโรงพยาบาล
นางมาลัยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าคนร้ายกลุ่มนี้มีอยู่ห้าคนนะฮะท่านผู้ชมครับ
คนนี้ เอาเป็นชื่อเล่นนี่นะฮะในแอดนะครับ
เป็นหัวหน้าแก๊งมีนางแหละนางแหละนี่เป็นเมียในแอดนะครับ
แล้วก็มีในเป้ในเป้นี่คือคนจุดน้ำมันราดน้ำมันจุดไฟเผาเลย
ในเป้คนนี้นะครับเป็นลูกน้องมีในแบงค์อีกคนนึงในแง๊งนี่ยังเป็นเยาวชนอยู่นะฮะ
แล้วอีกคนนึงชื่อว่าในเฮียนะครับคนก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นในระแวกแถวขนำของนางมาลัย
แล้วหนึ่งในนั้นนะ หนึ่งในห้านี่นะคุณเข็มมาสอน เป็นน้องสามีของคนเจ็บ
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตามรายงานข่าวบอกว่าในแอดหัวหน้าแก๊งกับนางแหละเมียในแอดเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กับคนเจ็บด้วย
คนแถวนี้เลย แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งฮะ ไม่มีใครกล้าไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ อยู่ใกล้ใกล้กันอะ
แต่ทีมข่าวของเรานะครับได้ข้อมูลจากชาวบ้านว่า ชีวิตของนางมาลัยคนเจ็บนี้น่าสงสารมากพื้นเพเป็นคนพะเยามาได้สามีอยู่ที่บ้านโคกเมาที่อำเภอบ้านกล่ำจังหวัดสงขลานะ
มีลูกกันสี่คนลูกก็โตแล้ว แยกครอบครัวไปอยู่กันแล้วนะครับมีครอบครัวกันหมดแต่ก็มีหลาน ก็เอาหลานมาให้เธอเลี้ยงอยู่แล้วอยู่ดีๆสามีก็ต้องไปติดคุกเพราะคดียาเสพติด ตอนนี้ยังอยู่ในคุกทุกวันนี้เธอก็ต้องเลี้ยงหลานคนเดียว เดินเก็บของเก่า เอืมอาไปขายหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงหลานเพื่อประทังชีวิตเพราะสามีติดคุกคดีค่ะ
ยาเสพติดแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์เนี้ยไปเห็นไอ้แก๊งค้ายาแถวบ้านมันซุกยาไอซ์เอาไว้ โหมัน มัน เบื่อไอ้พวกนี้เหลือเกินมันเกลียดไอ้พวกนี้เหลือเกินก็เลยเอายาไอซ์มันไปละลายน้ำแล้วก็ถูกมันจับไฟจับเผาไฟอะ
คือต้องฝากทางตำรวจในพื้นที่จริงๆ เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าชาวบ้านเองยังรู้เลย ว่ายาเสพติดมันแพร่ระบาดขนาดไหนมันเป็นพื้นที่สีแดงขนาดไหน ครับ อืม ครับ
พอปล่อยให้มันมีปัญหาแบบนี้เรื่องมันก็บานปลาย ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะพื้นที่ตำรวจสภบางกล่ำนะคะก็ฝากด้วย